ดูคดีหวยสามสิบล้านกันต่อเลยนะคะ
แม้ว่าผลการพิจารณาของศาลชั้นต้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีออกมาแล้ว
ก็คือสารยกฟ้องหมวดจรูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นครูปีชาบอกว่าฮึดสู้ยกสองนะคะ
ก็มีการเดินทางไปที่ศาลค่ะ
ไปขอคัดสำเนาผลการพิจารณาคำพิพากษาของศาล
ยื่นอุทธรณ์ภายในกรอบระยะเวลาคือ สามสิบ วันนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านพัก
ของครูปรีชาไคร่ครวนที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ไปสำรวจตรวจสอบหน่อยซิว่าครูปีชายังสบายดีหรือเปล่า
ไปที่บ้านค่ะปรากฏว่าบ้านครูปีชาปิดเงียบ
ไม่พบว่ามีความเคลื่อนไหวใดมีเพียงรถกระบะรถตู้คู่ใจ
จอดอยู่ที่โรงจอดรถนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามครูปรีชา
คือตอนนั้นเนี่ยครูปีชาตอบเพียงสั้นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ขอเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยื่นอุทธรณ์ก่อน
ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูคำพิพากษาเนี่ยนะอย่างที่เราทราบกัน
ผลคำพิพากษาตอนนั้นที่สารอ่านมีถึงเจ็ดสิบเอ็ดหน้า
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์
เพื่อนำไปสู่การหาพยานหลักฐานที่จะนำมาต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
ตอนนี้ครูปีชาบอกว่าผมเองมีเวลาเพียงสามสิบวัน
ตามกรอบของเวลาในกระบวนการยุติธรรมนี่ค่ะ
ครูปีชาที่เราแอบไปส่องมานะคะปิดเงียบแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูปีชาบอกว่าอยากขอให้ทุกภาคส่วนเข้าใจนะว่าตอนนี้เนี่ย
ผมต้องเตรียมต่อสู้คดีความตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เยอะ
คุณเห็นไหม ปิดเงียบแบบนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปด้อมมอง ปิดเลย
ว่าเอ๊ะครูปีชาเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สักพักหนึ่งค่ะเนี่ยเห็นไหมมีรถกระบะจอดอยู่ที่โรงรถแบบนี้นะคะ
สักพักหนึ่งสักประมาณ แปดโมงครึ่งตอนนักข่าวของเราไปเนี่ย
ปรากฏว่าครูปีชาค่ะเดินออกมาจากตัวบ้าน
แล้วไปโรงจอดรถสวมเสื้อสีเหลือง
นักข่าวสังเกตว่าครูปีชาตอนนั้นดูไม่สดใสไม่ยิ้มแย้ม

ขับรถกระบะคู่ใจคันนี้แหละค่ะออกมาจากประตูรั้วบ้าน
ภรรยาเปิดประตูให้ครูปีชาลดกระจกแบบนี้นะคะ
ทักทายผู้สื่อข่าวสั้นบอกว่า
ขอตัวไปทำงานก่อนเมื่อคืนสบายดีครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

นี่พูดน้อยเนอะ เออพูดน้อย

โมงค่ะนายปรีชาหรือว่าครูปรีชาเนี่ย

ยื่นคำร้องขอคัดสำเนาคำพิพากษา

ไปคนเดียวนะคะไปเดียวเลย

เอกสารสำเนาขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย
ทีนี้ระหว่างที่ครูปรีชานั่งรอสำเนา

พยายามจะสอบถามครูปรีชา

จะเอาไปศึกษาแล้วจะได้เขียนคำโต้แย้ง

เมื่อคืนหลับสบายไหมเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง

สบายหลับสบายหลับสบายดี

เพราะเขายังสามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้อยู่เลย

นะฮะก็คือนางลาวัลวิมลนะครับอ่านางลาวัลวิมูล
นะครับพร้อมด้วยทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

มงคลแก่ตัวเองและครอบครัวต่อไปครับ

อะไรบ้างคะขอพรเนี่ย ขอ
สิ่งที่เราผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ซึ่งตรงนั้นก็มันก็ทำให้เรากับครอบครัวมันก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ยังเหลืออยู่
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว

อีกไหมคะจะเดินสายทำบุญไหว้ที่ไหน ก็ก็มีมีเดี๋ยว

ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าที่ไหนนะ
แต่ก็มีคิดว่าจะไปทำบุญ
ส่วนนายสิทธาครับทนายตั้มก็บอกว่า
จากนี้ไปก็จะเตรียมยื่นคำร้องขอถอนอายัดเงินรางวัลที่อยู่ในบัญชีในเดือนนี้

หรือว่าพยานฝ่ายครูปีชาหกเจ็ดคนก็บรรดาเจ๊ต่างนะฮะ
ก็ต้องดูว่าหมวดจรูนจะตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาเบิกความเท็จและฟ้องเท็จหรือไม่

แสดงเจตนาว่าจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
หมวดจรูนพอใจก็จะไม่ติดใจเอาความก็จะไม่ฟ้องร้องต่อ
เพราะว่าคือหมวดสามารถฟ้องกลับได้
หมินประมาทต่างนานาแล้วก็เบิกความเท็จได้นะครับ

ที่แจ้งดำเนินคดีกับครูปีชาเจ๊บ้าบิน
แล้วก็พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ล่าสุดก็ทราบว่าทางด้านของปปช.
ส่งสำนวนกลับมาให้กองปราบเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องดูว่าภาคสองอย่างที่ครูปีชาเขาว่าเนี่ย
เขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ